คุณผู้ชมไม่ได้ออกงานอีเวนต์เนี่ยครึ่งปีเลยนะ
ไม่ได้บอกว่าจะมีข่าวดีใช่ไหมยังยังยังยังยัง
อย่างนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าล่าสุดนั้นเธอกลับมาออกอีเวนต์อีกอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะหลังจาก
ที่ก่อนหน้านี้ทุกคนก็ทราบกันดีเนาะ
เข้ามาด่าทอด้วยถ้อยคำรุนแรงในพื้นที่โซเชียลต่าง
คือตามไปด่าทุกช่องทางพูดง่าย

เธอค่ะเพิ่งเปิดใจเรื่องนี้ไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนะ
และหลังจากวันนั้นเองเนี่ยเธอก็ได้มาปรากฏตัวอีกครั้ง
กับกิจกรรมของโรงพยาบาลจุลาพรค่ะ

ซึ่งเธอนะก็มาพร้อมกับนี่เลยคุณสงการเตชะนรงค์ค่ะ
มาให้กำลังใจกันด้วยนะคู่นี้ก็น่ารักดีนะคะ
สีหน้าสีตาบอกเลยว่าสดใสค่ะ

แล้วก็ทำงานคล่องแคล่วแล้วก็เต็มที่เหมือนเดิมค่ะ
แต่ในเรื่องของการสัมภาษณ์คุณแมทพิรณีนะ
ก็ยังคงไม่สะดวกที่จะตอบคำถามใด

ทำให้ไม่ทราบจริงว่าถึงความคืบหน้าของการดำเนินคดี
แล้วก็ไม่รู้จริงว่าตอนนี้สภาพจิตใจของเธอนั้นพอดี
ขึ้นไหม เป็นยังไงใช่ค่ะ